คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่ชวนให้น้ำตาซึมเป็นเรื่องเศร้า
มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นึงเขาจะแต่งงานอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าคือว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาต้องสูญเสียเจ้าสาวในคืนก่อนวันแต่งงาน
แล้วต้องมาทำพิธีเผาศพในวันแต่งงาน
แล้วเอาเท่ากระดูกไปลอยอังคารในคืนของวันลอยกระทงนะคุณผู้ชม
มันเป็นสิ่งที่เจ้าบ่าวนี่คือหัวใจเขาแบบไม่ไหวอะ
แทนที่แต่งปุ๊บจะมีความสุขได้รอยกระทงกัน
กลายเป็นต้องมาลอยอังคารกันแบบนี้นะครับ
นายองค์ฉางเป็นนุ่มสิบสองปันนาครับ
ว่าที่เจ้าบ่าวยืนหน้าเศร้าน้ำตาอยู่ที่บริเวณข้างโต๊ะ
วางเท่าอัฐิของนางสาวอิมูลหรือว่าคุณมนต์
ว่าที่เจ้าสาวไทยใหญ่นะครับนะฮะก็เป็นสัญชาติพม่านะครับ
คือว่าที่เจ้าสาวเขาเสียชีวิตกระทันหันจากการเจ็บหน้าอกในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ก่อนงานแต่งเพียงหนึ่งวันและทางครอบครัวเนี่ยนะฮะ
ได้จัดพิธีชาปนกิจก็คือเผาศพในคืนวันแต่งก็คือ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
เป็นกำหนดงานที่ต้องแต่งงานวันนั้นท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
ประเพณีของของความเชื่อของครอบครัวว่าจะไม่เก็บศพข้ามคืนคุณผู้ชมถ้าเสียชีวิตปุ๊บ
ต้องต้องรีบทำพิธีให้เสร็จนะฮะนะฮะ
คือเขาจะไม่เก็บศพเอาไว้ข้ามคืนวันเพ็ญเพราะว่าจะนำสิ่งที่ไม่ดีไปสู่ครอบครัวนะครับ
เมื่อวานเนี่ยวันลอยกระทงทางครอบครัวก็จัดพิธีลอยอังคารให้กับนางสาว
หม่นบริเวณกลางแม่น้ำโขงเป็นรูปที่ถ่ายพรีเวดดิ้งเอาไว้นะครับ
อยู่ที่บริเวณตรงข้ามกับวัดพระธาตุผาเงาก็มีการขึ้นเรือ
เป็นเรือนำเที่ยวบริเวณของบริษัทแม่โขงเดลต้านะฮะ
ที่ทางด้านของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวทำงานอยู่แล้วก็มีนายอาฉางยืนเคียงข้างเท่าอัฐิ
กอดรูปว่าที่เจ้าบ่าวของเขาตลอดเวลานะครับ ทางนี้อาฉางเนี่ยทำงานอยู่ที่บนเรือจีน
ที่เข้ามาเทียบท่าที่อำเภอเชียงแสนเป็นประจำทำงานกันไปทำงานกันมา
เจอกันที่ท่ามเรือก็เลยไปพบรักกับนางสาวมนเป็นพนักงานต้อนรับของบริษัทนำเที่ยวของแม่โขงเดลต้า
เกิดเป็นความรักกันจนไปสู่ขอกัน
เตรียมจัดงานแต่ง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แต่เรื่องเศร้าเกิดขึ้นก็คือ ยี่สิบ
หลังเสร็จพิธีทางครอบครัวก็รีบนำตัวอาฉางเข้ากลับไปที่สิบสองปนาทันที
เพราะเกรงว่าจะทำใจไม่ได้ถ้าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมคือจุดนี้

ก็เลยรีบกลับพาไปฝั่งพม่าเลย
นะครับต้องเสียใจด้วยแล้วกันนะครับ